คุณผู้ชมฮะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดฉะเชิงเซาบนถนนสิริโสธรฝั่งขาเข้าบางประกง
มันเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุข้างหน้า
ต้องรีบแจ้งให้ข้างหลังรู้ว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุผมบอกเท่านี้ก่อน
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ดูไม่ทันใช่ไหม ดูไม่ทันผมบอกสั้นๆก่อน
นี่เหตุการณ์แรกนะครับอันนี้ไม่ใช่สองเหตุการณ์เหตุการณ์เดียวกันนะ
อันนี้แค่เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นแถวปากซอยท่าทองใกล้ศูนย์วิจัย
และพัฒนาชายฝั่งถนนสิริโสธรฝั่งขาเข้าบางประกงครับ
ทางเลนขวาปรากฏว่าไปเจอมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าพอดี
ชนเปรี้ยงเขาให้ลากมอเตอร์ไซค์ไปติดหน้ารถไป
หลังจากนั้นไปพุ่งชนซาเล้งข้างหน้า อีก นะครับที่อยู่เลนซ้ายกระเด็น ลากมอเตอร์ไซค์มา เนี่ย ค่ะ
แล้วไปชนซาเล้งกระเด็นอีกตำรวจสภบางประกงครับไปที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิต
ถูกฟอร์จูเนอร์ชนนะครับติดหน้ารถไปนะฮะส่วนคนขี่ซาเล้งคือนายสุดใจวิมลรัตน์
คุณลุงอายุหกสิบหกปีนะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสทีมกู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
สอบถามนางพักชัญญาศรีชวนะเป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์
เล่าบอกว่าเธอเนี่ยจะแซงออกขวาใช่ไหมเอาไปจ๊ะเอามอเตอร์ไซค์ไปจ๊ะเอามอเตอร์ไซค์
แล้วเบรกไม่อยู่ก็เลยคราวนี้ชนทั้งคนทั้งรถเลยลากไปประมาณสามร้อยเมตร
แล้วก็ไปพุ่งชนซาเล้งที่อยู่ทางซ้ายอีกทีหนึ่งตำรวจควบคุมตัวเธอนะครับ
ไปสอบปากคำแล้วเดี๋ยวจะต้องดำเนินคดีต่อไป
คุณผู้ชมฮะไม่กี่นาทีถัดมาเมื่อกี้คืออุบัติเหตุด้านหน้า
แล้วคราวนี้สิครับพอมันมีการชะลอตัว
ไอ้รถข้างหลังก็ต้องแตะเบรกบ้างหยุดบ้างแตะเบรกบ้าง
ไปดูกล้องหน้ารถของรถคันหนึ่งนะครับ
ดูดูเหตุการณ์ก่อนดูเหตุการณ์ก่อน
มันเกี่ยวกันจริงเหรอนัทพงศ์เกี่ยวกันจริงฮะคุณผู้ชมครับ
สาเหตุก็คือจากอุบัติเหตุที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะคุณพระราพร
มันอยู่ข้างหน้าไอ้รถที่จะผ่านตรงนั้นก็ต้องชะลอตัวเนี่ย
เนี่ยทุกคันก็ชะลอขับมั่งชะลอมั่งอะไรนะคะ อ่าชะลอ
ชะลอชะลอจนถึงเบรกจนถึงเบรกปั๊บรถใหญ่เบรก
รถเก๋งข้างหน้าเบรกเนี่ยแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ก็จวกเอารถเก๋งคันนี้
นี่แหละครับคนขี่บิ๊กไบท์นะฮะ
หลังเกิดเหตุกู้ภัยก็ประถมพยาบาลแล้วก็นำตัว
ส่งโรงพยาบาล ข่าวนี้สอนให้เรารู้ว่าจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วล่ะครับ
แต่ต้องระวัง ถ้าท่านเกิดอุบัติเหตุข้างหน้า
ท่านต้องให้รีบให้สัญญาณแจ้งให้รถที่จะมาตามหลังเป็นขบวนเนี่ย
รู้ว่าตรงจุดที่ท่านอยู่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อุบัติเหตุซ้อนอุบัติเหตุนะคะทางเข้าฉะเชิงเทรานะคะ